ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย

กไม่รับบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย

ยิ่งตามสถานบันเทิงนะโอ้โหหาจอดเป็นสิบแต่ไม่ไปสักคัน

พูดถึงเรื่องสถานบันเทิงกับรถแท็กซี่
กรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย
มีผู้หญิงคนนึงค่ะไปเที่ยวไงแถวทองหล่อ
แล้วก็จะกลับบ้านก็โบกรถแท็กซี่แหละ

ถูกแล้วนะคะแล้วพอโบกรถแท็กซี่เท่านั้นแหละ
เปิดประตูออกมาเขาบอกพี่เหมานะ

เธอก็บอกว่าเอาไม่กดมิเตอร์เหรอพูดคุยกันไปกันมา
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าสามร้อยเนี่ยให้ไม่ได้เหรอ
และทีมมาเที่ยวเนี่ยค่าเหล้าเนี่ยจ่ายมากกว่านั้นอีก

เออนั่นน่ะสิบอกอย่ามาโลกสวย
เอาคลิปที่เขาพูดจากันเนี่ยเจรจากันเนี่ยเป็นอย่างไร

พยายามอธิบายว่ากฎหมายการขับรถแท็กซี่ในความเป็นจริง
มันไม่ช่วยปากท้องแท็กซี่ขับตามมิเตอร์มันอยู่ไม่ได้
คือเขาก็ให้เหตุผลผู้โดยสารไปส่งแล้วจะมีคนเรียกต่อไหมบลา
ที่น่าเจ็บใจมาด่าว่าเที่ยวผับมีเงินกินเหล้า
แต่ไม่มีเงินเหมารถกลับบ้านแล้วอย่ามาโลกสวย
ซี่ดีมีเยอะแต่เร็วก็เยอะเหมือนกัน
เธอบอกแบบนี้อันนี้คำพูดเธอนะคะ
เห็นทะเบียนชัดแบบนี้ชาวเน็ตแท็กคลิป
ส่งไปให้กรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้วนะ

เอาสำหรับโทษตามกฎหมายโชเฟอร์ที่ไม่กดมิเตอร์
ถูกสั่งปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทนะคะ
แล้วก็มีการอบรมมารยาทการขับขี่ด้วย
และถ้าเคยกระทำความผิดแบบนี้มาแล้วนะ
ถ้าเขาตรวจพบนะครั้งที่สองอาจจะถูก
พักใบอนุญาตในการขับขี่รถแท็กซี่ด้วยนะคะ
เรื่องปากท้องเรื่องต้นทุนเรื่องเศรษฐกิจเราเข้าใจ
แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะผลักภาระไปให้กับผู้โดยสาร
คือเราไม่เกี่ยวตามกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมาย
คุณต้องไปเรียกร้องเอาตามกระบวนการกับกรมขนส่งเอาเนอะ ค่ะ